คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ก็ใหญ่ชนใหญ่นะฮะ
ล้อชนกับสิบล้อนะครับ
คือมีสิบล้อสองคันเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันนะความจริงเนี่ย
แต่ฝั่งที่ไล่ตามเนี่ยเขาบอกว่าเมียของเขาหายไป
แล้วเขาจับได้ว่าเมียของเขาเนี่ยนั่งรถไปกับรถสิบล้อของเพื่อน
ก็เลยขับรถสิบล้อเนี่ยไล่ตาม
แล้วไปเจอกันบนทางด่วน ปาดกันไปปาดกันมาสุดท้ายชนกันครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะพลิกคว่ำข้าวของล้มระเนละนาดอยู่นี่ฮะ
กลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับในพื้นที่สพบางพลีน้อยนะครับ
รถบรรทุกสิบล้อชนกันนะครับนี่เป็นทางด่วนบุรพาวิถีขาเข้ากรุงเทพ
ในพื้นที่บางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
รถบรรทุกสิบล้อฮีโนสีขาวทั้งสองคันนะครับ
เสียหลักแล้วก็ไปชนแบรีเออร์ไปชนเสาไฟที่เกาะกลาง
มีคันหนึ่งข้ามเลนไปยังฝั่งขาเข้าชนบุรีด้วย
จากขาเข้ากรุงเทพเนี่ยไปอยู่ฝั่งขาเข้าชนบุรีอีกคันนึง
แล้วมีชิ้นส่วนแบบบ้านที่บรรทุกมาหลายชิ้นเนี่ยนะฮะ
เกลือนกระจัดกระจายหมดเลยนะครับ
คือแต่ละชิ้นนี่หนักหนึ่งตันนะฮะพันกิโลกรัมนะครับ

เอาคันแรกก่อนนะมีคันนึงเนี่ย
ผู้ชายกับผู้หญิงนะครับผู้ชายชื่อนายพิชิตอายุสามสิบ
ผู้หญิงอายุสามสิบห้าสมมุติว่าชื่อสุก็แล้วกันนะ
สุเนี่ยเป็นเพื่อนสาวของพิชิต
และเป็นเมียของคนขับรถบรรทุกอีกคันหนึ่งที่ขับไล่ตาม
ทั้งคู่เนี่ยกระเด็นออกมานอกรถคันที่นั่งมาด้วยกัน
ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
อีกคันนึงบุญมาที่เป็นสามีของสุและเป็นเพื่อนของพิชิต
ขับไล่ตามเข้ามาแล้วก็ปาดกันไปปาดกันมาแล้วก็ชนกันเนี่ยฮะ
บุญมานี่ไม่เจ็บนะฮะฮีโน่สีขาวเหมือนกัน
นี่ไปจอดขวางเลนอยู่นะครับรถก็พังเสียหายเหมือนกัน
บุญมาอายุสี่สิบสี่มากับลูกชายอายุสิบแปดลูกชายนี่บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
หลังจากเคลียร์เรื่องคนเจ็บแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการเรื่องของรถทั้งสองคันนะฮะบรรทุกทั้งคู่
ไหนจะพวกเศษชิ้นส่วนแบบบ้านปูนอิดอะไรต่างนานาที่แบบ ตกขวางถนนอยู่เยอะแยะไปหมด
จากการสอบสวนนายบุญมานะครับนายบุญมาบอกว่า ได้ไปขึ้นชิ้นงานแบบบ้านมาจากลำลูกกาปทุมธานี
เขามากับลูกชายนะฮะอายุสิบแปดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้ข่าวว่าเมียของเขาก็คือสุ
นั่งรถบรรทุกไปกับเพื่อนที่ชื่อพิชิต ไปรับชิ้นงานแบบบ้านเหมือนกัน แต่ไปที่บางวัว
เขาทำงานบริษัทเดียวกันบุญมาเนี่ยเขาต้องไปรับที่ลำลูกกา พิชิตเพื่อนต้องไปที่บางวัว
เขาบอกเขาก็คิดว่าเมียเขาจะอยู่บ้านเอ้าเมียขึ้นรถบรรทุกไปบางวัวกับเพื่อนได้ยังไง
เขาก็เลยขับไล่ตามเลยฮะสุดท้ายเนี่ยไปเจอบนทางด่วนครับ บุญมาบอกว่าก็พยายามจะส่งสัญญาณเรียกให้เขาจอดรถ
เพื่อจะมาคุยมาเคลียร์กันแต่พิชิตไม่ยอมจอด ขับหนีขึ้นทางด่วนบุรพาวิถีเขาก็ขับตาม
พยายามแซงขวานะพิชิตก็ไม่ยอม มาถึงจุดเกิดเหตุเขาอ้างว่าพิชิตเนี่ยขับปาดหน้าเขาก่อนจะไม่ให้แซง
มันก็เลยเกิดการเฉียวชนกัน แล้วรถก็เสียหลักนะไปชนเสาไฟฟ้าไปชนบารีเออร์ไปชนเกาะกลาง
ภาพคือน่ากลัวมากนะใช่รถใหญ่ทั้งคู่แล้วดูสภาพรถและสภาพถนนหลังเกิดเหตุสิ
แล้วของที่บรรทุกมาอีกอะ แล้วมีคันหนึ่งกระเด็นข้ามเลนไปฝั่งนู้นอะ เกิดไปโดนรถที่เขา แล่นสวนมาพอดี โอ้โห
จริงเดือดร้อนรถคันอื่นเนอะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนที่ว่าเอามีปัญหาในครอบครัวอะไรก็ว่ากันไป
แต่ดูสิเละเทะไปหมดเลยอะ คุณมาขับไล่ตามกันอย่างเนี้ย เอาลองฟังนะฮะ
มาไม่ให้มึงแซง มันมีกล้องไหมถ้ามีกล้องจะรู้ว่ามันเป็นยังไง เขาปาดเรา

ทาง ผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณเนติชาวนะครับวันนี้ลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับทางด่วนบุรพาวิถีกมที่สามสิบสี่ขาเข้ากรุงเทพนะฮะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็มาเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ยังมีร่องรอยความเสียหายอยู่นะครับ
รถที่เกิดเหตุทั้งสองคันก็ถูกขนย้ายไปที่สภ.บางพลีน้อยนะครับ
นี่ฮะความเสียหายต่าง
ส่วนตัวของนายพิชิต กับ สุเพื่อนหญิงที่มาด้วย
ซึ่งก็คือเมียของบุญมาเขาเนี่ยรถอีกคันนึงเนี่ย
เราก็ยังติดต่อไม่ได้นะ
ส่วนบุญมาเนี่ยเขาก็บอกกับเรานะฮะ

บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องภายในครอบครัว
ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็แล้วกัน
ตัวเขาไม่บาดเจ็บแต่ลูกชายบาดเจ็บ
อยากให้ช่วยชี้แจงครับพี่ว่าเรื่องราวเป็นยังไงครับ

ผมบอกบอกบอกไปได้แค่นี้แหละนะคือนุ๊กก็บอกว่านุ่มไม่เล่า

ไงพี่บุญมาพี่บุญมาก็ทราบนี่เนาะ
เป็นเรื่องในครอบครัวแล้วพี่บุญมามาขับสิบล้อไล่กันอย่างนี้
คือพี่บุญมาต้องทำความเข้าใจใหม่นะ
เรื่องในครอบครัวพี่ก็ไปตกลงกันในครอบครัวนะ
นี่กำลังเอาปัญหาในครอบครัวมาสร้างปัญหาให้กับสังคม
เกิดรถไปชนชาวบ้านเขาเจ็บเขาตายขึ้นมาเนี่ย
นั่นครอบครัวอื่นเขาจะเดือดร้อนจากเรื่องของครอบครัวของพี่นะ
คือจะเรื่องเพื่อนกับเมียเมียกับเพื่อนอะไรก็ไปเคลียร์กันเอง
สพบังพลีน้อยบอกว่าอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
เดี๋ยวจะให้ทั้งฝั่งคู่กรณีทั้งสองฝั่งเนี่ย
โดยเฉพาะฝั่งที่บาดเจ็บเนี่ยออกจากโรงพยาบาลก่อน
แล้วจะเรียกมาสอบปากคำแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป ค่ะ
นี่ไม่รวมเรื่องทรัพย์สินของทางราชการที่พังเสียหายอีกนะ

เสาไฟฟ้าสามต้นต้นหนึ่งเป็นแสนรับผิดชอบกันไหวหรือเปล่า